ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าไปดูเจ้าตัวตัวหนึ่ง
ที่ชอบเข้าไปในบ้านเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ชอบมาจริงชอบมาจังแต่คนไม่ชอบนะ
เราอะไม่ชอบมนุษย์ไม่ ชอบ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันชอบ ไม่ชอบอืม
แล้วมันชอบอะไรมันชอบพื้นที่ชุ่มแฉะ
เช้ามานะครับตัวเงินตัวทองเข้าบ้านครับผม วิ่งรอบบ้านเลยครับผมสุดท้ายนี้อยู่ในบ่อปลาครับแดกปลากูแล้วครับผม ใหญ่มากครับผมสองเมตรฟ้า อ้าวเรียบร้อยครับ โดน

แต่เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านนี่ความเชื่อเขาว่ามาให้โชคให้ลาบเหมือนกันนะ

ใช่แล้วครับผมแต่ว่าทำไมต้องพูดครับผมครับผม
เพราะว่าบ่อนี้มันเป็นบ่อปลาที่มีนิสัยสุภาพเรียบร้อย

ก็เป็นผู้ชายก็ปลาคาร์ฟ

ไปดูเรื่องราวของเจ้าตัวเงินตัวทองนะฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดหกทับหนึ่งห้า
มีขนาดยาวประมาณสักสองเมตร

คลิปนี้นะลูกชายเจ้าของบ้านเป็นคนถ่ายไว้

เพราะตัวมันใหญ่มากสองเมตรนะครับ
โดดลงไปในบ่อแล้วนิ่งเลย

เป็นตัวเงินตัวทองที่ติดอ่าง

ติดอยู่ในบ่อในอ่างปลานี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยไปดูกันครับ

อู้อู้อู้
ไปแล้ว บ๊ายบาย

แล้วไม่สนแล้วอะไปแล้วจ้า

ก็ไม่ได้โดนกินคือบางคนกลัว

เงินตัวทองเนี่ยโดดลงไปในบ่อปลาคาร์ฟจะไปกินปลาหรือเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้กินคือแค่ลงไปนอนแช่อย่างเดียว

สุดท้ายเจ้าของบ้านเหมือนมาไล่มันนะเนาะมันก็ยอมออกแต่โดยดีนะ
วิ่งพลวดไปส่วนเจ้าของบ้านก็วิ่งพลวดไปอีกที่เหมือนกัน
ตอนนี้ตัวเงินตัวทองวิ่งพวดเข้าบ้านแล้วนะคะ
เจ้าของบ้านโดดลงบ่อแทน
ไม่ใช่วิ่งออกนอกบ้านไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าบ้านใครช่วงนี้ยังไง

ตัวเงินตัวทองออกมาเยอะนะคุณผู้ชมช่วงนี้